ไปกินร้านเด็ดเจ้าอร่อยระดับตำนานสามสิบสองปี

เขาบอกว่าการันตีความอร่อยเพราะ
เคยเป็นอดีตพ่อครัวในพัฒนาคารจีนมาก่อน

ติดตามเลยในช่วงตลอดกิน

อยู่ที่กรุงเทพสมัยค่าโดยสารรถเมย์ห้าสิบสตางค์
แล้วก็ถีบตัวเองมาเปิดร้านอาหารที่มหาสารคามนี่
จนถึงปัจจุบันนี้ สามสิบสอง ปีแล้วครับ
ผมชื่อนายสมพงษ์แซ่เฮง
เป็นเจ้าของร้านข้าวต้มโคคา
ผมเคยเป็นกุ๊กพัฒนาคารอยู่ที่กรุงเทพ
ก็เอาสูตรต่างมาใช้ในร้านนี้
จนเดี๋ยวนี้ก็มีคนรู้จักร้านเรามากขึ้น
อย่างน้ำเลี้ยบหมูสับนี่ก็เป็นอาหารของพัฒนาคารจีนอยู่

เราก็เลยต้องมีต้มยำพวงไข่แล้วต้มแซ่บพวงไข่

มีปลาราดพริกมีปลาทอดน้ำปลาอะไรพวกนี้

มาทานอาหารที่นี่เราก็มีอาหารทุกอย่าง

แล้วอย่างนี้พ่อทำซุกี้เป็นปะ
ทุกอย่างแหละครับผ่านมาหมดแล้ว
ก็ผมมาอยู่สารคามนี่ก็เป็นกุ๊กมาโดยตลอด
ปัจจุบันนี้ผมก็อายุมากแล้ว
วิชาต่างก็มอบให้กับลูกชายหมดแล้วครับ
กุ๊กรุ่นที่สองลูกชายผม
ก็ทำอาหารอยู่ในครัวนี้แหละครับ
ผมชื่อวัดเป็นทายาทรุ่นสอง

ผมมาช่วยตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
มันหาคนงานยากก็เลยขึ้นมาช่วยเขาทำ

เราต้องมาดูมาให้พ่อเขาสอนครับ

อะไรบ้างผักอันนี้ทำยังไง
กับข้าวเวลาทำใส่อะไรบ้างอย่างนี้ครับ
มันจะเป็นปากต่อปากครับเวลาเขามาทาน
พอเขามาทานเรามีเมนูหลากหลาย
เขาก็จะมากินเรื่อยบอกต่อกันไปครับ
ร่อยนะเขาจะมีอาหารที่แบบหลากหลาย
แล้วก็มันอร่อยรู้สึกว่ามันสดมันใหม่

ใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะมากินได้ครับ

ร้านข้าวต้มโคคาอร่อยที่สุดในมหาสารคาม
เชิญแวะทานได้ครับ